ตกใจกันมากเพราะว่าคือกสทชชัดเจนแล้วนะคะ
ว่าหลังจากที่มีผู้ประมูลรายใดรายหนึ่ง
มาจ่ายเงินประมูล ล็อตแรกไป ค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าของที่เป็นสัมปทานเดิมทันที
เพราะฉะนั้นคือ สิบห้า มีนาคมเที่ยงคืน
ก็คือเที่ยงคืนของวันนี้นับไป วันที่ สิบหก ค่ะ
ซึ่งเขาก็มีนโยบายในการเยียวยากันเยอะพอสมควรนะคะ

จี หรือว่าเป็น feature phone สัญญาณโทรศัพท์เท่านั้นนะคะ
ตอนนี้ไม่เป็นไม่เป็นกังวลไม่เป็นไร

เดินมาจ่ายเงินที่ทางกสทชนะคะ
มีการแถลงแบบนี้นะคะ
นโยบายในการเยียวยามี สาม แบบด้วยกัน
ซึ่งตอนนี้เนี่ยลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม

แต่ไม่เปิดไม่เปิดเผยมูลค่าออกมา

ใช้งบประมาณประมาณ สี่หมื่น ล้านบาท
ก็เพื่อจะเยียวยาจากทั้งหมดเนี่ยเกือบ สิบสาม ล้านเลขหมายนะคะ
ตอนนี้เหลือเพียง สี่แสนเลขหมายเท่านั้นที่จะได้รับผลกระทบในคืนนี้นั่นเอง
ซึ่งก็ถามว่าเอ๊ะจะทำยังไงต่อไป

ซึ่งทางกสทชเนี่ยไม่อนุญาต
เพราะบอกว่าจริงๆแล้วการประมูลได้แบบนี้เนี่ย
เป็นสิทธิ์ของผู้ที่ประมูลได้
ไม่มีนโยบายที่ไปใช้ฟรีทำไม่ได้
เรื่องนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าการให้บริการฟรีแบบนี้ก็เป็นการผิดกฎหมาย
เท่ากับว่าก็คือต้องทำได้ภายในวันนี้เท่านั้น

หรืออาจจะแบบคนที่อาจจะไม่รู้ว่าต้องย้ายค่ายเนี่ยโทรไป
Call center ได้นะคะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า แล้วก็โทรไปย้ายแค่นี้ เอง จบอืม อืม แค่ นั้น ค่ะ ก่อนเที่ยงสี่แสน เลขหมายในวันนี้ต้องรีบจัดการไม่อย่าง

แล้วแค่นี้ก็จะไม่ซิมดับละไม่ต้องตื่นตกใจไป